มาดูชีวิตของเด็กนักเรียนคนหนึ่งชื่อน้องปลา
คือคุณครูเขาก็สั่งให้ไปเขียนเรียงความเป็นการบ้านมา
ปรากฏว่าเรียงความที่น้องปลาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตบอกว่าโอ้โหชีวิตสุดลำเคน
พ่อก็ป่วยแล้วตัวเองก็ต้องดูแลคนในครอบครัว
ท้ายที่สุดตัวเองท้อแท้ใจเหลือเกินอยากจะฆ่าตัวตาย
นี่เป็นเรียงความของเด็กมสองนะครับจงกลายเป็นเรื่องเป็นราว
สะเทือนใจทั้งคุณครูสะเทือนใจทั้งผู้มนวยการโรงเรียน
แล้วก็ออกมาในโลกโซเชียลก็สะเทือนใจคนในสังคมด้วยนะครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วน้องปลาตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือ
จากสังคมจำนวนมากแล้วก็เดินทางมาที่ไทยรัฐทีวีของเรา
มาขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับที่เสนอข่าวทำให้เกิด
ให้เห็นว่าสังคมยังมีเด็กที่เขายังท้อแท้ชีวิตแบบนี้
ยังมีเด็กที่ต้องใช้ชีวิตยากลำบากแบบนี้

นี่คือเด็กหญิงเกษมศรีบุญสัยหรือว่าน้องปลา
พร้อมกับคุณพ่อแล้วก็ผู้มนวยการ
แล้วก็ครูประจำชั้นโรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยาตำบลยางใหญ่
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
เดินทางมาที่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
เพื่อขอบคุณสื่อไทยรัฐที่ช่วยนำเสนอข่าว
เกี่ยวกับบทความที่น้องปลาได้เขียนขึ้น
ได้รับความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างนะครับ
น้องปลาเล่าให้ฟังว่าบทความที่เขียนขึ้น
เพื่อระบายความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจ
เกี่ยวกับความยากลำบากของครอบครัวนะครับ
ด้านของบีดาของน้องปาคุณพ่อสุบินบุญสัย
ก็เล่าว่าน้องปลาเป็นเด็กที่เก็บความเครียดไว้กับตัวเอง
รู้ว่าลูกสาวเครียดแต่ไม่คิดว่าลูกจะมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายนะครับ
เพราะว่าตอนที่ให้เขียนครูให้เขียนเรื่องอะไรรู้ไหม
เรียงความเรื่องความลำบากและความต้องการของข้าพเจ้าคืออะไร
แล้วก็ที่น้องปลาใส่ไปเนี่ยโอ้โหข้อความเยอะเลยนะครับ

ฟังเสียงคุณพ่อน้องปลากันสักหน่อยฮะ ค่ะ

ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมีความคิดหนักถึงขนาดที่จะฆ่าตัวตายนี่
เห็นพ่อแม่ลำบากก็อยากจะช่วยแต่มันก็ช่วยตามที่เรา
ที่แรงเรามีนะคะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ ดีขึ้นมากค่ะต้องขอบคุณพี่ม่อนแล้วก็ไทยรัฐทีวีค่ะ

นะครับทางด้านของผู้มนวยการโรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยา
พอกิจชัยก็บอกว่าต้องขอบคุณไทยรัฐที่ให้โอกาส
แล้วก็ช่วยเหลือเด็กโดยการนำเสนอข่าวของน้องปลา
เพราะว่าไทยรัฐนำเสนอข่าวทำให้ทุกวันนี้น้องปลา
ได้รับความช่วยเหลือจากส่วนต่างแล้วก็สารฝันของน้องปลา
โดยมีทุนในการสร้างบ้านและให้ทุนการศึกษานะครับ
เนื่องจากน้องปลาเขาเป็นเด็กเรียนดีนะ

ก็ได้รับความช่วยเหลือไปด้วยเช่นกันไม่ใช่เฉพาะน้องปลาคนเดียวนะครับ
บทความที่น้องปาเคยเขียนน้องปาบอกว่า
มีชีวิตที่อยู่ยากลำบากมาก
รับในบ้านทุกอย่างเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวเลย
น้อยใจในชีวิตความคิดที่สับสนโผล่ขึ้นมาตลอด
เกือบคิดสั้นจะได้พ้นปัญหาไปได้สู่อิสรภาพ
ได้หลับแล้วสบายไม่ต้องมายุ่งยากกับภาระเหมือนผู้ใหญ่
นะครับก็เป็นบทความดังนั้นพอครูอ่านนะครูเห็นนะครูบอก
โอ้โหต้องประชุมครูกันเลยนะฮะประชุมผอโรงเรียนเลยนะฮะ
มาอ่านข้อความของน้องปลาแล้วก็เกิดอะไรขึ้น
กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับสังคม
ของเด็กของเยาวชนไทยนะครับนี่เป็นภาพสะท้อนที่แบบ

น้องปลาเขาก็ใจดีด้วยนะหลังจากที่ได้รับเงินรางวัลนะคะ
ได้รับเงินสนับสนุนนะคะที่คนเขาโอนไปให้เนี่ยนะคะ
เขาแบ่งให้กับเพื่อนร่วมชั้นด้วยนะอีกสามคน

และหลังจากนั้นสังคมก็สะเทือนเหมือนกันนะ
การช่วยเหลือเด็กการดูแลเด็กก็มีมากขึ้นด้วยนะครับ ค่ะ